มีคดีที่เกิดขึ้นที่ชัยภูมินะครับลุงวัยเจ็ดสิบปีคนหนึ่ง
ขวานจามศีรษะเพื่อนบ้านวัยหกสิบสี่ปี
โดยกล่าวหาว่าเขาขโมยเงินจากกระปุกออมสินของตัวเองไป
ตำรวจจับกลุ่มตัวไว้ได้นะครับแต่ว่าผู้ที่เป็นญาติของผู้เจ็บ
ยังคาใจเรื่องการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ที่ไม่แจ้งข้อหาในทันทีติดตามจากรายงานครับ
มันนั่งยืนยิ้มเป้ยอยู่ มันฝันแล้วนะ
ก็ว่ามาฟันให้ตายซื้อ
ภรรยานายท้องม่วนกันหาเขียวอายุ หกสิบสี่ ปี ระบายความรู้สึก
หลังสามีของเธอถูกนายเทวีมิตรมาสอายุเจ็ดสิบปี
ขวานจามใส่หัวขณะนอนหลับอยู่บนเปรยวนใต้ถุนบ้านของตัวเอง
ที่บ้านดอนจำปาตำบลกวางโจรอำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แต่นายเทวีกลับไม่มีท่าทางสลด
กับสิ่งที่ทำลงไปโดยไม่ถูกตำรวจดำเนินคดี
และถูกปล่อยตัวทั้งที่เพิ่งก่อเหตุอุกฉกรรจ์ เธอไม่คาดคิดว่าเพื่อนบ้า
นั่งกินเหล้าด้วยกันเป็นประจำจะเข้ามาทำร้ายสามีของเธอ
และไม่เข้าใจว่าเหตุใดตำรวจจึงไม่ดำเนินคดีแจ้งข้อหา
แต่กลับปล่อยนายเทวีออกมาข่มขู่เธอและญาติญาติ
โดยขณะนี้อาการของสามีเป็นตายเท่ากัน
เราไม่เคยไปเหยียบเดินบ้านนั่นเลยบ่อยโตจ้ะ แล้ว พยาบาลเก่าปักสันไปนอนกับหลานอยู่บ้านเรา ย่าน ปักสันกับบ่กล้านอนบัดนี้เขาว่าสิมาเอาอีกจังสันจังซี่หมดจุ่มหมดซุ้มหมายหัวเมียพยาบาล พำเคยพยาบาล
ขณะที่ภรรยามือขวานยอมรับว่าสามีชอบกินเหล้าเป็นประจำ
วันเกิดเหตุเธอได้ต่อว่าที่ขโมยเงินเก็บในกระปุกออมสินไป
แต่สามีกลับปฏิเสธว่าไม่ได้เอาไป
ก่อนจะหยิบขวานเข้ามาทำร้ายเธอและข่มขู่จะฆ่าเธอจึงวิ่งหนีไป
กระทั่งกลับมาบ้านอีกทีถึงรู้ว่าสามี
ได้ใช้ขวานจำหัวเพื่อนบ้านเจ็บสาหัส
ยืนยันว่าคนที่เอากระปุกออมสินไปไม่ใช่เพื่อนบ้าน

หลานผู้หนึ่งก็เลยว่า เอาขวัญเจ้าเป็นหยังคือมีเลือด หลานผู้หนึ่งว่าจั่งซี้ กูฆ่าคนมา ฆ่าไผมาฆ่าบักม่วนมา นี่มีเท่านี้จ้ะ มีอย่างอีก
ถูกภรรยาด่าทอเรื่องขโมยเงินกระปุกออมสิน

และอ้างว่าถูกเพื่อนบ้านทำร้ายก่อนเลยตัดสินใจใช้ขวานฟันหัว
ด้านตำรวจสภ.ภูเขียวระบุประเด็นที่ครอบครัวผู้บาดเจ็บติดใจสงสัย
เหตุใดตำรวจไม่แจ้งข้อหาทันที

เนื่องจากพยานหลักฐานอย่างไม่เพียงพอ

และต้องรอผลการตรวจอาการบาดเจ็บจากแพทย์
เมืองต้นวันนี้ได้เรียกผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหา
ทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
และพยายามฆ่าผู้อื่นแล้ว